สองพันยี่สิบ ที่บางกอกอารีนา นัดที่สองครับ
คู่แรกออสตาบราซิลที่นัดแรกชนะไทยบีมา ห้าหนึ่ง มี สาม แต้มนะครับ
ยังโชว์ฟอร์มแกร่งคว้าชัยสองนัดรวดครับ ก็เอาชนะทีมออสตาร์ไทยลีกนะครับ
ที่แพ้ไทยเอมาหนึ่งต่อสองยังไม่มีแต้มไปนะครับก็ชนะไปถึงเจ็ดต่อศูนย์เลยครับ
ออสตาร์บราซิลได้ประตูจากเฮลิโอเนโตสิบเอ็ด วินาทีแรกนะครับริคาโดเซซ่านาทีที่ห้า
นาทีสิบสี่ รามอนปาเบานาทีสิบหก โทมัสมอนเตโรนาทีสิบเก้า
แล้วก็เนโต้ครับทำลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้นาทียี่สิบสี่
ก่อนที่เนโต้นั้นจะมาทำแฮทริกด้วยครับปิดท้ายนาทีสามสิบหก
จบเกมออสตาร์บราซิลครับหกคะแนนเต็มยิงสิบสองเสียหนึ่ง
ก็นำเป็นจ่าฝูงครับ ส่วนคู่ที่สองทีมไทยเอครับ
มีสามแต้มจากการชนะออสตาร์ไทยลีกมา สองหนึ่ง
เจอกับทีมไทยบีที่แพ้ออสตาร์บราซิลมาหนึ่งต่อห้า
คู่นี้สู้กันสนุกนะครับไทยเอนำก่อนหนึ่งศูนย์จาก
มุมัติอุสบานบูซานะครับนาทีที่หก จากนั้นเนี่ยนะครับ
ทีมไทยบีมาแซงนำสองหนึ่งจากวิภูสนะเปี่ยมสวัสดิ์นะครับ
นาทีที่สิบ เดี๋ยวไล่ดูนะครับสกอร์มันเยอะนะครับ
แล้วก็มีธนาทิพย์แสงสังนะครับทำประตู สองหนึ่ง ให้ทีมไทยบีนำ
เอก็มาตามตีเสมอสองสองนะครับนาทีสิบสี่
จากมุธมัติคนเดิมเจ้าเก่านี่แหละครับ ครึ่งแรกเสมอด้วยสกอร์นี้ สองสอง
ครึ่งหลังครับสุธิพรกลัดเจริญยิงให้กับไทยเอ
งนำสามสองจังหวะนี้ครับนาทีสามสิบ
แล้วไทยบีเนี่ยก็ตามตีเสมอ สามสาม จากวิภูสนะเปลี่ยนสวัสดิ์คนเดิมเหมือนกันนะครับ
นาทีสามสิบสอง ก่อนที่พิรพัฒน์แก้ววิไลนะครับ
มาทำประตูชัยให้กับไทยเอเฉินชนะไป สี่ต่อสาม นะครับ
ก็เก็บเพิ่มเป็น หก คะแนนยิง หก เสีย สี่ รั้งที่ สอง ต้องตัดสินแชมป์กับออสตาบราซิลในนัดสุดท้ายวันนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับ ซึ่งโปรแกรมนัดสุดท้ายครับเที่ยงครึ่งออสตาไทยลีกนะครับเจอกับไทยบีถ่ายทอดสดทาง Facebook ไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ YouTube ไทยรัฐและบ่ายสามครับไทยเอเจอกับออสตาบราซิลถ่ายทอดสดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง Facebook ไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ YouTube ของไทยรัฐนะครับ